ไปประกบกับรถจักรยานยนต์คันหนึ่งแล้วก็ไปกระชากกระเป๋าหญิงวัยกลางคน
ที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาจนรถล้มนะคะหวิดที่จะถูกรถที่ตามมาเนี่ย
เหยียบซ้ำนะคะเหตุการณ์นี้ตำรวจกำลังแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
คาดว่าอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เคยก่อเหตุมาแล้ว
กระชากระเป๋าลักษณะนี้มาแล้วเคยก่อเหตุมาเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ
นี่คุณผู้ชมเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด
เห็นภาพแล้วใช่ไหมคะเป็นคลิปคนร้ายสองคนใช้รถบิ๊กไบค์ขี่มาประกบเหยื่อ
ก่อนจะลงมือกระชากกระเป๋าจนรถล้มลงแบบนี้เหยื่อได้รับบาดเจ็บนะคะ
วิทย์จะถูกรถที่ตามมาเหยียบซ้ำแต่ว่าโชคดีไม่เป็นอันตราย
คลิปนี้ถูกบันทึกได้จากกล้องหน้ารถของรถที่ขับมาตามหลัง
ซึ่งจากเพจ เฟซบุ๊ก หัวร้อนก็นำมาโพสต์ไว้พร้อมกับแชร์ข้อมูลของคนร้ายนะคะ
สำหรับรถบิ๊กไบท์รุ่นที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเป็นรุ่นนี้คุณผู้ชม
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ สีแดงไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
นางวิไลกองทองอายุห้าสิบสี่ปีผู้บาดเจ็บเล่าค่ะว่า
ช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นวานนี้เธอและสามีกำลังเดินทางกลับบ้าน
ย่านพระรามสามหลังไปเยี่ยมญาติที่คลองสามธัญบุรี
ระหว่างเดินทางกลับบ้านเธอนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของสามีมาตามปกติ
แล้วก็วางกระเป๋าเอาไว้หน้าลำตัวไม่ได้สะพายข้างอะค่ะ
เอาไว้ข้างหน้านี่แหละทีนี้ขับไปจนถึงบริเวณหน้าหมู่บ้านกาเดนโฮม
จู่รู้สึกว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเนี่ยขี่มาประกบด้านข้างนะคะ
ด้านข้างทางขวาของเธอ แล้วก็กระชากระเป๋าของเธอ
จนรถคว่ำถลายไปกับพื้นถนนก่อนที่คนร้ายจะเร่งเครื่องรถแล้วก็หลบหนีไป
โชคดีจริงตอนนั้นรถที่ขับตามมาเบรกทันค่ะ
ไม่ทับซ้ำร่างของเธอ
ไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเธอแล้วก็สามีเนี่ยจะมีสภาพแบบไหน
พอมาใกล้ได้ยินเสียงเขาบอกว่ามันเบิ้ลเครื่องสามครั้ง
แต่ว่าเอากระเป๋ามาไว้ข้างหน้าอย่างงี้ค่ะมันก็กระชากไปสายกระเป๋าเนี่ยค่ะ
ยังอยู่ไอ้ที่มันหลุดมา ค่ะสายยังอยู่
แต่ว่าไอ้ตัวกระเป๋าอะเอาไปด้วยมันก็มีของอยู่ในนั้นน่ะ
มีมีสร้อยคอห้าสิบตังค์แล้วก็พาเลี่ยมทองของหลวงปู่ทวด
ตั้งไว้ตรงกลางเนี่ยค่ะ สะพายสะพายเบี่ยงแต่ว่าเอากระเป๋ามาไว้ตรงกลาง
คิดว่าคนร้ายน่าจะเห็นช่วงตอนขับแซงไปก่อนหน้านี้ ใช่ค่ะน่าน่าจะมองแล้ว
น่าจะดูเราแล้วแต่ทีนี้เราไม่รู้ตัวค่ะน่าจะช่วงนั้นแหละ
นี่ขนาดเอากระเป๋าไว้ตรงกลางข้างหน้าแล้วนะ เออ อืมอืม อืม
ตามมากระชากได้ ปกติเวลากระชากเนี่ยเขาจะมักนะมักจะกระชาก
คนสะพายกระเป๋าด้านข้างเพราะว่ามันไม่มีการป้องกันอะไรเลย
ดึงแล้วก็เอาไปเลย ใช่จะว่าเป็นสะพายแบบนั้นเนี่ย
อาจจะล่อตาล่อใจโจรนะคะแต่อันนี้อยู่ข้างหน้าด้วยซ้ำ
ก็ยังมาก่อเหตุนะฮะ เธอยังเล่าอีกนะคะว่าก่อนเกิดเหตุตอนเช้าเนี่ย
ไปทำบุญกับสามีก็ไม่คิดว่าตัวเธอแล้วก็สามีต้องมาเจออะไรแบบนี้
เห็นเหตุการณ์แต่ในข่าวไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเอง ทางนี้จากการตรวจสอบของทีมข่าว
เป๋าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาที่ผ่านมา
เนื่องจากตอนนั้นคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมมีลักษณะการแต่งกายที่เหมือนกันเลยค่ะ
หมวกกันน็อกสีขาวเต็มใบ รถที่ใช้ก่อเหตุ
เป็นรถบิ๊กไบท์สีขาวแดงเหมือนกันค่ะ
รวมทั้งพื้นที่เกิดเหตุก็อยู่ไม่ไกลกันมากด้วยเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
ขณะที่พันตำรวจเอกรังสรรค์สอนสิงห์ผู้กำกับการ
ตำรวจนครบาลดอนเมือง ชี้แจงนะคะว่าเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นใคร
และมีความเกี่ยวข้องกับคดีอีกคดีที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกหรือไม่
พร้อมสั่งให้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสของคนร้ายที่คาดว่าจะสามารถจับกุมตัวได้ไม่ยากนัก
แต่ก็ต้องขอเวลาให้ตำรวจทำงานอีกสักระยะในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุค่ะ